คุณผู้ชมคะช่วงนี้พาไปจับไอ้เข้กันหน่อย

ตัวหนึ่งเมตรแล้วนะไม่เด็กแล้วยาว
ไม่เด็กแล้วนะคะไปจับได้ที่พิศนุโลกค่ะ
เป็นจราเข้น้ำจืดเพศเมียค่ะหนักในยี่สิบห้ากิโลกรัมยาวกว่าหนึ่งเมตร
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ก็ดักจับได้โดยใช้โครงไก่เป็นเหยื่อล่อนะคะ
นายหัสดินวาดอินผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบอกเลยว่า
ดูจากลักษณะจราเข้ตัวนี้แล้วเนี่ยน่าจะเป็นจราเข้เลี้ยง
แล้วก็คาดว่าคงหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงค่ะ
เพราะที่ผ่านมาบริเวณนี้เนี่ยไม่เคยมีจราเข้มาให้เห็นเลย
อีกทั้งพอนำโครงไก่มาใส่ในกรงดักที่ชาวบ้านเขาเรียกกรงดักว่าไอ้โง่

กรงชื่อไอ้โง่ก็จับจราเข้ได้ภายในสามชั่วโมง
คือเหมือนกับว่ามันง่ายแค่เอาโครงไก่มาล่อมันก็มาเลย
ซึ่งนายสมพงศ์โพสวังค่ะนายกเทศบาลตำบลพลายชุมพลบอกว่า
หลังจากที่ชาวบ้านพบจราเข้ในแม่น้ำน่านวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านเขาก็อยู่ไม่สุขแล้วล่ะจะใช้อะไรจะลงไปแถวน้ำทีก็หวาดหวั่นใจกันกลัวกันนะคะ
กลัวว่าเดี๋ยวจราเข้จะมาเดี๋ยวถ้าเด็กลงไปเล่นในน้ำเดี๋ยวก็จะมีปัญหากันอีก
เจ้าหน้าที่เทศบาลก็เลยเร่งหาวิธีดักจับจราเข้แล้วก็จับได้ในที่สุดเนี่ยแหละค่ะ
เมืองต้นได้มีการประสานไปยังประมงอำเภอเมืองพิศนุโลกให้มาตรวจสอบแล้ว
แล้วก็จะนำจราเข้ตัวนี้ไปเลี้ยงอนุบาลเอาไว้ก่อนที่สำนักงานเทศบาลตำบลพลายชุมพล
จากนั้นจะติดต่อให้เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขตสามพิจิตรเอาไปดูแลต่อนะคะ